คู่ของการท่าเรือ เอฟ ซี กับแบงคอก

ที่ถิติพันธ์พ่วงจันทร์นั้นยิงเข้าไป

แต่ว่าผู้ตัดสินที่หนึ่งนั้นยังไม่เป่าหยุดเกม
แล้วก็เป็นประตูตีเสมอของทางแบงคอก
ก็พูดถึงจังหวะนี้ว่าเป็นบทเรียนของนักเตะท่าเรือนะครับ
เพราะจังหวะตัดสินในบางครั้งมีผลต่อการแข่งขัน
แต่จริงแล้วตัวมาดามแป้งเองก็เชื่อว่า
ไม่มีใครอยากให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับ
จากนี้ก็จะต้องสู้กับทุกเกมที่เหลือเพื่อเป้าหมายที่วางเอาไว้ให้สำเร็จนั่นเองครับ